เรื่องราวของการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน
รายการนี้ด้วยนะครับ ครับ ฟุตบอลรายการนี้ครับเตรียมที่จะมี
การปรับเปลี่ยนรูปแบบในการแข่งขันซึ่งคาดว่าจะมีการ

ก็จะเปลี่ยนมาใช้ใน รอบแบ่งกลุ่มนะครับครับ
ส่วนการแบ่งสายครับจะมีการเปลี่ยนก็คือเป็นแบ่งสายเป็น สอง กลุ่มกลุ่มละ ห้า ทีมจากเดิมเนี่ยเป็นกลุ่มละ สี่ ทีมนะครับ
เอาสองทีมที่มีผลงานที่ที่สุดนั้นเข้าสู่รอบรองชนะเลิศและแข่งชิงชนะเลิศในแบบเย่ายวนเหมือนเดิมนะครับ
ทางนี้จะมีการประชุมสรุปอย่างเป็นทางการที่เมืองดานางประเทศเวียดนามในวันเสาร์ที่ สิบสอง มีนาคมนี้คาดว่า
หากผ่านมติในที่ประชุมรูปแบบดังกล่าวจะนำมาใช้ในปี สองพันสิบแปด เป็นต้นไปครับ
ก็เล่าให้ฟังกันอย่างคร่าวนะครับจากการแข่งขันครั้งก่อนก็คือสายละสี่ทีมพอแบบนี้เนี่ยก็ต้องการสายละห้าทีม
ดังนั้นเนี่ยชาติในอาเซียนมีสิบเอ็ดชาติต้องคัดให้เหลือสิบชาติต้องดูรูปแบบว่าจะคัดกันอย่างไรนะครับ
เพราะว่าไทยนั้นมีวาระสำคัญในการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันในปี สองพันสิบ
ซึ่งถ้าเกิดว่าจากการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยแล้วมีการเปลี่ยนกฎใหม่เนี่ยก็จะทำให้การแข่งขันสนุกมากยิ่งขึ้นแน่นอนครับ
ไทยรัฐทีวีนั้นถ่ายทอดสดนะครับเริ่มเข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาเกมจะเริ่มคิกออฟนะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ก็ไทยรัฐทีวีของเรานี่ก็มีฟุตบอลดีๆมาให้ติดตามรับชมกันอีกแล้วนะครับนอกจา